อยากจะให้กลับไปดู บรรยากาศสดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ ชมคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมประกาศยุติการชุมนุมแล้วก็ออกนอกพื้นที่นะคะผู้สื่อข่าวของเรายังคงอยู่ในพื้นที่เพื่อไปสำรวจว่าหลังจากออกพื้นที่ไป แล้วเนี่ยมันเหลืออะไรมันมีปัญหามันมีความเสียหายอะไรเกิดครับครับครับ

คันนี้นะครับได้หายไปซึ่งในตอนนี้ผมจะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าทางซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับก็คือทางที่จะมุ่งหน้าไปยังบริเวณอาคารรัฐสภานะครับซึ่งในตอนนี้นะครับ แก๊สน้ำตานะครับยังคงโชยมาอยู่บริเวณนี้ครับซึ่งมาจาก ลมที่มันหวน
พวกบรรดารถของรถเมย์ของสมกสีเหลืองนะครับ
แล้วก็รถน้ำแรงดันสูงนะครับ
ที่อยู่บริเวณนั้นก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
แล้วก็จะมีรถตู้ของแต่ละสอนอนะครับ
ที่มีทั้งสภาพกระจกแตกนะครับ

แก๊สน้ำตาบริเวณนี้นะครับค่อนข้างแรงมากครับ
ตอนนี้มวลชนที่เดินออกมาจากบริเวณหน้าอาคารรัฐสภา
จะเห็นได้ว่า มีการปิดจมูกนะครับ
แล้วก็มีการล้างหน้าโดยใช้น้ำเกลือนะครับ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าแก๊สน้ำตาบริเวณนี้ค่อนข้างแรงมากครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับ รวม ไม่ใช่แค่มวลชนนะครับ
รวมถึงตัวผมด้วยก็มีความระคายเคืองนะครับ
บริเวณใบหน้าทั้งหมดมีความแสบนะครับ
แล้วก็ บริเวณดวงตาเนี่ยก็แสบและมีน้ำตาไหลออกมาตลอดเวลานะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่า มวลชนที่เดินออกมานะครับ
ก็จะมีการหยอดน้ำเกลือนะครับ
ที่ดวงตานะครับเป็นการประถมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
ซึ่งนี่บอกได้ว่าคือเป็นแค่เพียงเศษเสี้ยวนะครับ
ของอนุภาพของแก๊สน้ำตานะครับที่มันหลงเหลืออยู่
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ มัน ตอนนี้นะครับซึ่งยุติการชุมนุมไปแล้วนะครับ
และทางตำรวจเนี่ยก็ได้ถอยล่นไปจนถึงบริเวณหน้าอาคารรัฐสภาแล้วแต่
อนุภาพของแก๊สน้ำตาเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับ
ประชาชนที่ออกมาตรงนี้ซึ่งบริเวณตรงนี้ครับแยกเกียรติกายเนี่ย
เรียกได้ว่าแก๊สน้ำตาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยลงแล้วนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าที่มันต้องโชยมาถึงบริเวณจุดที่
เมื่อกี้ได้รายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเนื่องจากลมบริเวณนั้นครับ
มันพัดมาถึงบริเวณแยกเกียรติกายครับและนี่ทางด้านหลังของผมนี่ครับ
ก็เป็นรถตู้ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้จอดปิดกั้นเส้นทางกลุ่มราษฎรไว้นะครับ
จนราษฎรเนี่ยฝ่าแนวกั้นมาได้ก็บริเวณรถตู้ของสนคลองตัน
ก็จะเห็นได้ว่าสภาพความเสียหายเนี่ยก็มีแล้วก็เป็นที่เห็นกันคุ้นตานะครับ
ก็บริเวณ ล้อยางนะครับก็มีการถูกปล่อยลมนะครับ
แต่อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นการกระทำของทางกลุ่มรัษฎรหรือเป็นทางกลุ่มมือที่สามนะครับ
ที่มาสร้างสถานการณ์หรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้คือ ทางไทยรัฐทีวีเนี่ยเพียงแค่พามาดูสภาพความเสียหายของ
เรียกได้ว่าทรัพย์สินของทางราชการนะครับเนี่ยแต่ละสอนอนะครับ
ก็จะมีสภาพการพังเสียหายมีร่องรอยเท้านะครับ
ทางด้านบนหลังคานะครับก็มีเป็นเป็ดเป่าลมนะครับ
ที่เปื้อนสีนะครับก็อยู่บริเวณทาง หลังคารถตู้คันนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ซึ่งรถตู้คันนี้นะฮะก็จะเป็นรถตู้ของทางสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามนะครับ
ซึ่งได้รับความเสียหายครับซึ่งจอดบริเวณนี้สามคันก็ได้รับความเสียหายหมด
ทางด้านหน้าของคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ในตอนนี้ครับคือรถของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ก็ที่จอดกั้นระหว่างมวลชนของกลุ่มรัษฎรก่อนที่จะไปปะทะกับทางกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความเห็นที่แตกต่างกันนะครับ
ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันบริเวณแนวรั้วสังกะสีรั้วลวดหนามนะครับ
ก็ได้พังทลายเนื่องจากเป็นการกระชับพื้นที่เข้ามานะครับซึ่งบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวในคืนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
ทางกรุงเทพมหานครนะครับก็จะต้องมาลงพื้นที่ที่จะเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้
แต่ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับก็จะมีกลุ่มกาดของกลุ่มราษฎรนะครับที่พยายามที่จะช่วยกันเคลียร์พื้นที่นำขยะ มากองอยู่รวมๆกัน
เพื่อให้ง่ายต่อการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาเก็บกวาดนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามีความเสียหายเรียกได้ว่าแตกต่างไปจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ถ้าคุณผู้ชมได้ดูไทยรัฐทีวีมาตลอดทั้งวันนะครับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าแนวกั้นของตำรวจควบคุมฝูงชนตำรวจของสน.บางโพนะครับที่คอยอำนวยความสะดวก
ตอนนี้ครับมีสภาพที่แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ
ซึ่งบริเวณกำแพงก็จะมีการพ่นสีสัญลักษณ์บ่งบอกว่า
เป็นรัศดรกลุ่มใดมาจากที่ใด
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ก็ยังคงมีกาดนะครับ
กาดอาชีวะของกลุ่มรัศดรนะครับที่ยังคงยืนปิดกั้นพื้นที่
เพื่อไม่ให้กลุ่ม อื่นที่มีความเห็นที่แตกต่างกัน
เข้ามาในพื้นที่ที่เป็นของกลุ่มรัศดรนะครับ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าจะเป็นการนัดหมายกันอีกครั้ง
ในเวลา สิบหก นาฬิกาที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับ
แล้วก็ในเวลานี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
ก็ได้ประกาศยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่บริเวณแยกเกียรติกายครับ
ครินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน